คดีนะคะคนร้ายค่ะเข้าไปปล้นร้านทองอยู่ในห้างกลางเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะผ่านไปหนึ่งวันเท่านั้นเอง
ตำรวจทำงานเร็วมากจริงนะคะแก๊งนี้เขามีกันห้าคนนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวได้สองคนและเป็นการควบคุมตัว
จากการบุกเข้าไปชาร์จกลางสี่แยกเมืองอุดร
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงการบุกเข้าจับกลุ่มค่ะ
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่ติดไฟแดงอยู่แถวนั้น
ที่จะพาเอาทองไปแบ่งใส่หายฝังไว้ในสวนยางพาราพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
และให้นายนรงและนายไพรวันเอาทองส่วนหนึ่งไปขายที่ร้านทอง
ในเขตอำเภอบ้านแท่นได้เงินมาก้อนแรก เก้าหมื่น บาท
กล้องวงจรปิดแถวร้านทองในอำเภอบ้านแท่น

ช่วงที่เขาเอาทองก้อนแรกไปขายนะคะ
โดยมีการตำรวจนะในคลิปเนี่ยเขามีการพูดถึงลักษณะการเดินของคนด้านขวามือเขา
การเดินมันคล้ายกับคนที่ไปปฏิบัติการ
ก็คือที่ไปปล้นทองในร้านทองเขาบอกน่าจะใช่แน่เนี่ยนะคะ

ที่ริมแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย
คนนี้หนีข้ามฝั่งไปยังสปลาวจากนั้นสองคนที่ขับรถไปรับเนี่ย
กลับย้อนมาที่จังหวัดอุดรธานีแล้วมาถูกตำรวจจับกลุ่มกลางสี่แยกไฟแดง
ขณะเดียวกันค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรขอนแก่นลงพื้นที่
ไปตรวจค้นสวนยางพาราเพราะจากการสืบทราบเอาทองส่วนหนึ่งใส่หาย
แล้วไปฝังดินไว้ในสวนยางพาราจุดนี้คือภูเขียวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ
จุดนี้เป็นสวนของแม่ผู้ต้องหาหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี่แหละ
ในช่วงที่ตำรวจเข้าไปแม่ผู้ต้องหามากับตำรวจด้วยตลอดเวลา
ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยนะคะสิ่งที่พูดออกมาคือไม่รู้ว่าลูกไปก่อเหตุ
แต่เห็นว่าเอาบางอย่างมาฝังไว้พอขุดลงไปเจอจริงค่ะ
เหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะคะตอนแรกเจอหายก่อนทุบหายออกมาเจอทองค่ะ
ซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าหายมันลึกลงไปในดินประมาณสี่สิบเซนติเมตรไหม
บรรทัดกว่าเท่านั้นเองนะคะ ในนี้ทองเนี่ยอัดแน่นหายเลย
แล้วในหายเจอระเบิดลูกเลี่ยงด้วยอีกหนึ่งลูกฟังเสียงตำรวจค่ะ
แล้วตอนนี้จับได้แล้วกี่คนครับ จับได้สามเหลืออีกสองกำลังตามอยู่
ตรงตรงจุดเนี้ยเราพบอะไรบ้างครับผม ก็คนร้ายได้เอาทองมา
ใส่ไว้ในหายพร้อมกับลูกระเบิดหนึ่งลูก ครับ ก็ได้
เก็บมาเรียบร้อยแล้วให้พิสูจน์หลักฐาน เก็บดีเอ็นเออะไร
พิมพ์นิ้วมือ เพื่อตรวจเปรียบเทียบ ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ย
ตำรวจสอบประวัติย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งนายชัยมงคลซึ่ง
เป็นคนที่กวาดทองใส่กระเป๋าปรากฏในกล้องวงจรปิด เคย
ก่อคดีลักษณะนี้มาแล้วด้วยเมื่อปีห้าสองนะคะใช้ปืนปลอม
บุกปล้นร้านทองกิมโต๊ะกังเยาวราชอยู่บนชั้นสองห้าง
บิ๊กซีสาขานวรรณครในปฐุมธานีครั้งนั้นได้ทองไป
หนึ่งร้อยบาทถูกจับกลุ่มออกจากคุกไม่นานแล้วก็กลับ
มาก่อเหตุลักษณะเดิมซ้ำอีกค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่าง
ประสานกับทางการลาวนะคะให้ช่วยจับกลุ่มคนร้ายสองคนที่
หลบหนีไปกบดานเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี
ต่อไปค่ะ